การแด่น้องผู้มีความหวังปีที่ ยี่สิบหก แล้ว
ปีนี้ก็มีเด็กพิการและเยาวชนด้อยโอกาสกว่า แปดร้อย คน
จากทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการกิจกรรมดีมีอะไรบ้าง
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์กันเลยครับ
โครงการแด่น้องผู้มีความหวังปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้ว
โดยกองทัพเรือร่วมกับกองทุนเพื่อเพื่อนองค์กรเด็กและภาคเอกชน
จัดกิจกรรมขึ้นที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ค่ายกรมหลวงชุมพรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี

เด็กพิการซ้ำซ้อนและเด็กกำพร้า
กว่า แปดร้อย คนจากที่ต่างๆทั่วประเทศ
เช่น มูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการปากเกร็ด

มูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัว
มูลนิธิธรรมนุรักษ์กาญจนบุรี
และเยาวชนจากสามจังหวัดภาคใต้
ต่างร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนาน
ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัย
จากพี่ทหารเรือขณะเล่นน้ำ

ก็เห็นจะเป็นตอนที่เด็กได้ลงเล่นน้ำทะเลนี่แหละค่ะ
ไม่ต้องอธิบายเลยว่าจะมีความสุขภาษาเด็กมากแค่ไหน
สีหน้าและท่าทางบ่งบอกกันสักขนาดนั้น
นอกจากนี้เด็กบางส่วนได้ร่วมกิจกรรมลงเรือรบหลวง
และล่องเรือชมทัศนียภาพทางทะเล
หลายคนบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก
มีความสุขและได้รู้จักกับเพื่อนใหม่

แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนประมาณเหมือนแบบว่า
เหมือนไม่มีกิจกรรมเหมือนไม่มีที่ไหนก็จัดเหมือนที่นี่ครับผม
แบบว่ามันเป็นที่มันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยครับ
ขอบคุณมาก ๆ ที่จัดกิจกรรมแบบนี้
แล้วก็ขอให้คนที่จัดกิจกรรมมีความสุข
แล้วก็ขอให้จัดไปเรื่อยๆค่ะ
มีความสุขเหมือนกันแล้วก็จัดอย่างนี้อีกตลอด
มนสิทธิ์เด็ดกำทรหัวหน้าอาสาสมัครเปิดเผยว่า
การให้โอกาสแก่เด็กและเยาวชนเหล่านี้

ให้ความรู้ประสบการณ์และความหวังในชีวิต

ที่จะช่วยให้เด็กได้พัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจ

แต่พอมาเนี่ยเขาหนอกไปทะเลเขาเกิดจะเดินเขาเฮ้ยเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นแบบวิ่งได้อย่างเงี้ย อ้าวที่บ้านพี่บ้านๆเขาบอกเฮ้ยน้องวิ่งได้ด้วยอยู่ที่บ้านเดินนิดๆหน่อยๆเขาบอกว่าอ้าวน้องมีศักยภาพมากพอที่จะทำกายภาพบำบัดต่อไปอะไรก็มี
การให้โอกาสแก่เด็กเหล่านี้
ไม่ได้เป็นเพียงแค่การให้ความสุข
สนุกสนานขณะร่วมกิจกรรม
แต่ที่มากกว่านั้นคือเป็นการเติมเต็มความรัก
ความอบอุ่นให้กับเด็กและเยาวชน
ที่กำลังจะเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไป
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน